ก็บอกว่าหลังจบไทยลีกเกมวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมก็จะเรียกทุกคนเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่กรุงเทพในวันที่สามสิบสิงหาคมและเดินทางไปเชียงใหม่ประมาณวันที่ สามถึงสี่ กันยายนนะครับเป้าหมายคือต้องคว้าแชมป์
คิงส์ครับให้ได้ส่วนวอเล็กบอลนะครับประกาศรายชื่อนักกีฬา
เข้าร่วมการแข่งขัน ซี วี ลีกครั้งที่สามครับสัปดาห์แรกที่
เวียดนามออกมาเป็นชุดผสมไม่มีหัตถยาบำรุงสุขแต่ว่า
ไพรส์หน่อยนะครับมีชื่อของนุสราต้อมคำตำนานเจ็ด
เซียนเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอนด้วยทีมสาวไทยจะออกเดินทาง
สองสิงหาคมในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับตัวรับ
อิสระก็มีเปียนุษยแป้นน้อยกับจิดาภานาหัวหนองครับ
ตัวเซตนะครับพรพันธ์เกิดปราศกับสิริมามานกิจ
บอลเร็วทัศดาวนึกแจ้งจรัสพรบรรดาศักดิ์วิมลรัตน์
ธนพันธ์และทิชากรบุญเลิศหัวเสาชัชชุออนโมกศรี
อัชราพรคงยศวิภาวีศรีทองและศศิภาพรจันทวิสูตร
ส่วนบีหลังครับธนัชชาสุขสดกับพิมพิชยากกรำครับ